มหาภูมิพลอดุลยเดชเสด็จสวรรคต
สมเด็จพระราชาธิบดีจิกมี่นั้นก็เสด็จพระราชดำเนินมายังประเทศไทย
เป็นการส่วนพระองค์เพื่อมาถวายราชศักระนะครับ
ถือว่าเป็นพระมหากษัตริย์พระองค์แรกที่เดินทางมายังประเทศไทย
นอกจากนี้ครับเมื่อวานนี้ประธานวุฒิสภาของภูฏาน
ก็เดินทางมาถวายศักระและก็ถวายบังคมพระบรมศพ

ถึงความรู้สึกและมุมมองต่าง
ติดตามเรื่องนี้พร้อมกันจากรายงานครับ
คุณผู้ชมคะวันนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีได้มีโอกาสสัมภาษณ์
คุณโซนัมคินกา ประธานวุฒิสภาของประเทศภูฏาน
ที่เดินทางมาสักการะพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระปรมินทร
มหาภูมิพลอดุลยเดชที่พระบรมมหาราชวังเป็นการส่วนตัว

ผมได้ยินว่านี่คือคุณที่ไปที่ไทย

กับภารกิจของพระเจ้าพวกเราส่งโปรดภารกิจ
ความรู้สึกว่าถ้าคุณอยู่ที่ไทยแลนด์
แต่มีความรู้สึกว่าถ้าคุณอยู่ที่ไทย
ในเวลาแห่งนี้คุณส่งโปรดภารกิจกับคนไทย
ไม่แค่ส่งโปรดภารกิจแต่ส่งโปรดภารกิจกับ
คุณภารกิจกับคนไทยคือคนข้าดซึ่งยึดจิตดัง
และที่ไม่ค่อยสงสัยตามินา

คุณเคยมีชีวิตสำหรับคุณรัมนัยไหม
เราไม่มีชีวิตสำหรับคุณรัมนัยไหมแต่เวลาเรามีภารกิจแบบเขา
เวลาที่เรามีผู้หญิงแห่งพระเจ้าหรือพระเจ้าของพระเจ้า
เวลาที่เรามีผู้หญิงแห่งพระเจ้าหรือพระเจ้าของพระเจ้า
เวลาที่เรามีผู้หญิงแห่งพระเจ้าหรือพระเจ้าของพระเจ้า
เพราะถ้าคุณได้ดูชีวิตของพระเจ้าเพราะถ้าคุณได้ดูชีวิตของพระเจ้า
เพราะถ้าคุณได้ดูชีวิตของพระเจ้า
แต่ทุกคนในโลกมีเกี่ยวกับสิ่งที่สามารถคิดว่ามันเป็นสิ่งที่สุดท้าย
มันเป็นสิ่งที่สุดท้ายที่สุดท้าย
ผมคิดว่ามันเป็นสิ่งที่สุดท้าย

อะนี่แค่ว่าที่จะสูตรผม
ความรู้สึกและความรู้สึกเรื่องไทยและบุตตาน
ไม่เหมือนกับประเภทที่สูงหลังหรือที่สูง
แม้ที่บุตตานและไทยความสูงหลัง
แต่มีสิ่งที่มีความสำคัญที่ทำให้เราเกี่ยวกัน
คองกระบุไทยและบุตตาน
กันสร้างจากโดยความสูญชื่อที่เขาข่ายเป็น
ทั้งคนที่เราดูที่ไทย
ดิฟังว่าบุมิบัลอดิวาเลดิศ
แปลกว่าไม่แค่ผู้ประกอบของภาพไทย
แห่งภาพธิตรและเช่นกับพนธุรกิจสหรัฐ
แต่ก็เป็นสินที่ที่ให้เราโดยรับสร้าง
และเป็นผู้นำที่ดีของโลก
และมีสิ่งสำคัญที่สำคัญในสถานการณ์นี้
พระเจ้าพระเจ้าที่สุดมีสิ่งที่เป็นสิมโบราณ
เขาและความส่งต้องการในเรื่องของเราในระดับรัฐมนิตนาในระดับคน
คนไม่มีความเห็นแต่มันก็จะรู้เพราะที่มีความรัก
และมีความรับรักและอาจราวปุฏิยังคงอยู่ในลักษณะนี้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

เพื่อทำสิ่งที่เรา
เนื่องจากปัจจุนต่างไทยมีอะไรคุณบอกได้มั้ย
ความรักกับปุฏินิสต์และปุฏินิสต์
สำหรับเราเรามอง
เราเสียใจแต่เราต้อง
จากภาพที่ต้องกลัวจากภาพที่ต้องกลัว
ที่ต้องกลัวที่ต้องกลัวที่ต้องกลัวที่ต้องกลัว

และพอพวกเป็นตำรวจผู้คนสำคัญกังด่ามึง
และพอพวกเป็นตำรวจผู้คนสำคัญกังด่ามึง
เราต้องเรียนแบบนั้น
เรายังคงถูกนำทางโดยชีวิตของพวกเขา
เพราะฉะนั้นฉันเป็นผู้บุธินิสต์ที่สงสัยอยากบอกว่าเราอยู่กับคุณในเวลาของคุณ
แต่เราก็อยู่กับคุณในทุกส่วนที่เกิดขึ้นในภาพศึกษา
และเมื่อที่ฉันเห็นว่าคุณภาพศึกษาไทยเป็นโอกาสที่ให้เราเกิดขึ้นกับคุณ
และสมมุติว่าข้อมูลเรื่องเกี่ยวสิทธิ์อย่างไทยบุธัณฑ์หรือมีคนที่อื่นในโลก
คุณภาพธิบุธิอัตโยาเหล็ดิชเป็นโอกาสที่มีสินค้าขึ้นไม่ใช่ข้อมูลชีวิตแต่มีสินค้าครบังเกิดขึ้น
สติว่าคุณพูดถึงสังหรับความดีในโลก
ค่ะคุณผู้ชมคะและนี่ก็คือความประทับใจของคุณโซนัมคินกาที่มีต่อพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ เก้า ของพวกเรานะคะ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีต้องขอลาคุณผู้ชมเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ